หมากับแมวแต่ตอนนี้เป็นแมวสองตัว
ถูกเจ้าของยัดใส่กระสอบ
เอาใส่ถังขยะแล้วหาอะไรทับไว้ด้วย
ถ้าไม่เจอผู้ชายสองคนนี้นะ

ลากกระสอบไปปล่อยในตรงนั้นแหละ

หูดีว่ะ โอ้ตายเลย
เนี่ย ไปล้างมือหน้าบ้าน

อะไรมันวะเนี่ย

แล้วใส่ถังขยะแล้วของทับเอาไว้ด้วยตอนแรก แน่นอนฮะ
นี่คุณบอลกับคุณบอยเจ้าของคลิป
โอ้โหใจบุญจริงพ่อคุณเอ้ย
ช่วยลูกแมวสองตัวให้รอดชีวิต

มันดังมาจากไหนวะก็ไปเดินดูตรงถังขยะ
ในซอยอมรพันธ์ข้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนี่เอง

คือเขาไม่ได้เจอตัวมันตั้งแต่แรกแต่ได้ยินเสียงอย่างที่ผมบอก

นับถือน้ำใจพี่ครับ ไปคุยหาคุยหา
เจอกระสอบปุ๋ยที่มาของเสียงเปิดออกดูเอ้า
ลูกแมวเลยน่ารักเลยสองตัวนะครับ
สีขาวล้วนตัวหนึ่งนะฮะเป็นแมวขาวมณีเขาบอก
ส่วนอีกตัวเป็นสีน้ำตาลทองมันยังไม่อดนมเลยนะ
นะถูกยัดใส่กระสอบเอามาทิ้งถังขยะ

ชาวเน็ตเห็นสภาพแมวแล้วสะเทือนใจครับ

แล้วจับยัดใส่กระสอบมัดปากถุงด้วยนะ
เหมือนจงใจจะฆ่ามันให้ตายเอาของทับกระสอบเอาไปด้วย
แต่มันรอดมาได้ครับด้วยน้ำใจของพี่สองคนนี้
มีคนอาสาอยากจะรับเลี้ยงเลย
ล่าสุดไอ้สองตัวนี้คุณป้าร้านอาหารตามสั่ง
ไปเอามาเลี้ยงแล้วนี่นี่ไปเอามาเลี้ยงแล้ว

คุณป้าที่รับเลี้ยงตั้งชื่อเลย

ปังปังปังปุริเย่

ขอให้ร้านขายอาหารตามสั่งของป้านะ
ทั้งเฮงแล้วก็ปังปุริเย่เลยครับ
ยกย่องน้ำใจพี่ที่เข้าไปช่วยเหลือไอ้เจ้าสองตัวนี้ด้วย นะฮะ เออ